ให้เราเลิกกัน
ขอให้มันสิ้นสุดเพียงแค่นี้
ช่วยโทรบอกเขาให้ที
ว่าคนคนนี้อยากรักไม่อยากเป็นชู้
ความกดดันเนี่ยก็จะร้องได้ เพลงนี้ก็เป็นเพลงโดนใจครับ รู้ไหมชื่อเพลงอะไร อยากรักไม่อยากเป็นชู้
เอาล่ะมาดูกันถ้าร้องถูกต้องทั้งหมดนะครับสันติสุขป๋าจัดให้ ห้าพัน บาท
เอาละครับเพลงนี้นะครับ คุณตุ่มร้องไปแล้วคุณตุ่ม ร้อง
ผิดครับ ร้องผิดไปหนึ่งคำ
ถ้าเกิดร้องไปเนี่ยจริงก็ผิดจริงนะครับก็จะเหลือห้าพันจริง
ร้องผิดไม่เป็นไรครับแต่ให้ครับรับไปห้า
เดี๋ยวนะคะ คือเดิมเนี่ยมีอยู่แล้วหนึ่งหมื่นแล้วทำไมเหลือห้าพันล่ะคะคุณป่า
อีกห้าพันบาท โอเค
อันนี้ก็รับไปนะครับจากรายการหนึ่งหมื่นแล้วก็พิเศษอีกห้าพันบาท
โอเคไหมพี่ตุ่ม หนึ่งหมื่นห้าก็ซื้อรถห้าพันใส่ออกซิเจนห้าพันแล้วก็เก็บไว้ห้าพันโอเคค่ะ
ครับ มีความสุขไหมเนี่ย มีความสุขแล้วค่ะ
อะไรจะทำให้ชีวิตคู่ของทั้งสองคนมีความสุข
คืออยู่ด้วยกันแบบนี้ดูแลกันไปอย่างนี้ค่ะ แค่นี้ก็มีความสุขแล้วค่ะ
แค่มีเครื่องให้เขาใส่นอนตอนกลางคืน ก็ เขาก็ได้อยู่นานๆ
พี่ตุ่มเองได้รถใหม่ก็จะได้ไปไหนกันได้สะดวก
เขาก็จะได้เข็นหนูง่ายขึ้น เขาก็จะได้ดูแลคุณตุ่มง่ายขึ้น เท่านั้นเองที่อยากจะได้

แล้วมาตรงนี้ได้ก็ต้องขอบคุณเขานู่นป้าศรี
ขอบคุณนะครับ ครับ ขอบคุณแทน
ขอบคุณแทนยายตุ่มด้วยที่ได้เงิน ตุ่มก็ดีใจนะได้ตังค์ ดีใจค่ะ อยากให้พี่ตุ่มมีความสุขหวังว่าจะได้
พบกันอีกในที่อื่นๆหรือว่าตรงนี้หรือว่าพี่อาร์ตจะ ไปฝึกร้องเพลงมา ให้ได้สัก สองเพลงแล้วก็ไม่ใช้ตัวช่วยนะพี่อาร์ตนะ ไม่จะได้สบายใจ ปีหน้าเจอกันครับ ถึงเขาจะพิการแต่หนูก็รักเขาค่ะเพราะเขาช่วยหนูเขาไม่เคยรัง
กียดหนูเลยค่ะ หนูไปไหนเขาก็พาหนูไปตล
อยู่กันมาสองคนก็ไม่มีใคร ถ้าเกิดไม่มีเขาเราก็อยู่ไม่ได้
ตอนนี้ตัวเราก็แย่แฟนก็แย่
ถ้าเกิดขาดคนใดคนหนึ่งไป

เพราะมันเป็นเหมือนแรงผลักดันให้กันทุกวันนี้

ที่ไม่เคยทิ้งกันค่ะ

อีกมุมหนึ่งเป็นคู่รักที่เรียกได้ว่า
ชีวิตและร่างกายอาจจะไม่สมบูรณ์

ฝั่งของแต่ละคนเติมเต็ม

เราจะจบรายการไปพร้อมกับความสวยงามตรงนี้ค่ะคุณผู้ชม

เขาได้แล้วเท่านี้ก็อิ่มเอม

กับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับ

วันนี้พวกเราต้องขอลาไปก่อนนะครับ

ป้าเริ่มขับมอไซค์รับจ้างตั้งแต่ตีสี่
ยันถึงหกโมงเย็นเหนื่อยมาก
หมอก็บอกว่าตายง่ายให้เลิกดีกว่า

ทุกวันนี้นะครับเลี้ยงหลานสองคน

แม่เขาเลิกกันคือป้าก็เลี้ยงมาตลอดจนทุกวันนี้ค่ะ
แม่เป็นน้ำท่วมปอดหัวใจตายครึ่งหนึ่งกับตีบสองเส้นค่ะ
หมอบอกไม่รอดนะคะแม่ก็รักษาหมดเยอะค่ะ

จะได้แต่ต้มข้าวต้มให้หลานกินกินกับซอสค่ะ